เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะไปซื้อนมให้ลูกลูกก็อายุสองขวบเท่านั้นเอง
ปรากฏว่าคือถูกรถกระบะชนแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้ลูกเล็กสองขวบอยู่กับคุณตา
แล้วตาเองก็ฐานะยากจน
ทีนี้เรื่องคดีความมันยังไม่คืบหน้า
อยากให้ตำรวจเอาผิดกระบะคันที่มาชนด้วย

เรื่องนี้นางสาวมาทวีชินรำอายุสิบแปดปี
ที่เป็นชาวบ้านตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ถูกรถกระบะพุ่งชนจนเสียชีวิต
ระหว่างที่เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์

เพื่อซื้อนมให้ลูกวัยสองขวบ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่เก้ามกราคมนะคะ
แล้วหลายคนพอทราบข่าว
คนในหมู่บ้านเองก็สลดใจ
เนื่องจากว่าเมื่อตัวนางสาวมาทวีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ปรากฏว่าพ่อของเด็กเนี่ยนะก็เอาลูกไปฝากคุณตาไว้
แล้วตาเองก็ยากจนตาเป็นผู้พิการ

และแถมตาก็ยังมีหนี้สินจากการจัดงานศพ
เนื่องจากได้รับเงินจากพรบสามหมื่นห้าพันบาท
ฝั่งเจ้าของรถกระบะเขาก็จ่ายค่าปลงศพให้อีกสามหมื่นบาท
มันไม่พอรวมกันแล้วเนี่ยเป็นเจ็ดหมื่นห้า

ฝั่งคุณตาก็คือคุณตามาชินรำ
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าพอจัดงานศพลูกสาวเสร็จแล้ว
โอ้โหชีวิตที่ลำบากอยู่แล้วมันก็ลำบากมากกว่าเดิมนะ
หลานสองขวบเนี่ยตาก็ต้องเลี้ยงดูตาได้แค่นมกล่องมาเลี้ยงหลาน
ไม่มีตังค์หรอกจะซื้อนมชงมาชงให้หลานกิน
ไหนจะต้องวิ่งเต้นเรื่องคดีอีกเพราะว่าก็หวังว่าจะได้เงินเยียวยาจากคู่กรณี
แต่ฝั่งรถกระบะก็ปฏิเสธรถกระบะเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ผิด
ทีนี้พอสอบถามตำรวจสพชุมแสงตำรวจบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ฟังดีนะไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับกระบะได้
เพราะว่ากระบะเนี่ยขับรถมาทางเอกส่วนมอเตอร์ไซค์ของลูกคุณตาเนี่ย
ขับมาทางโทรแล้วก็แนะนำบอกว่าอย่าไปสู้คดีเลยตา
เก็บตังค์เอาไว้ไว้เลี้ยงหลานดีกว่า
โอ้โหคุณตาบอกว่าตอนนี้นะไม่มีที่พึ่งแล้ว
หนังสือก็อ่านไม่ค่อยจะออกไม่รู้ด้วยไม่รู้กฎหมายด้วย
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปสู้ก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรม
อยากให้คู่กรณีช่วยรับผิดชอบหน่อยเอาฟังคุณตาค่ะ
คือณตอนนี้คืออยากเรียกร้องความเป็นธรรมใช่ไหม
ค่ะ อยากร้องความเป็นธรรมให้ลูกมาก
ตายไปไม่มีความลับตรงนี้เลยครับ

ร้องไห้คือต้องสูญเสียลูกแล้วก็ชีวิตยังลำบาก
ไหนเงินที่จะกินแต่ละวันก็ไม่มีอยู่แล้ว

เราก็เลยอยากถามความคืบหน้าทางคดีกับทางด้านตำรวจบ้าง
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทสมโพธิทิพยวันสารวัตรสพชุมแสงเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเนี่ย
รถกระบะขับมาปกติแต่ว่าฝ่ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขับมาทางโทแล้วก็ขึ้นถนนตัดหน้ารถกระบะกระทันหัน
ทำให้รถกระบะไม่สามารถเบรกได้
ทีนี้ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้
แล้วตำรวจก็บอกอีกด้วยว่าสำนวนทั้งหมดเนี่ย
ได้จากการพิสูจน์หลักฐานรอบด้าน
แต่กรณีนี้เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาชีวิตความเป็นอยู่

หรือว่าพมจังหวัดประสานช่วยเหลืออีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ครับ